คุณผู้ชมคะมีเรื่องของร่างทรงแปลกมาอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียล
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราไม่รู้นะว่าเป็นที่ไหน

ไม่รู้ว่าในเมืองไทยหรือเปล่าหรือว่าที่ไหนนะคะ
แต่ว่าก็แปลกจริง
คือถ้าฟังจากเสียงในคลิปที่เขามีเนี่ย

พ่อปู่บาธาเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นร่างทรงนะ

คนที่ศรัทธาคนที่ป่วยที่อยากจะมาเจอพ่อปู่เนี่ย

แล้วทุกคนก็ต้องมาไหว้แล้วก็เอาเท้าวางไว้บนหัว
ถ้าป่วยก็ต้องอมต้องดูดนิ้วเท้าของพ่อปู่

มาเช็ดเท้าให้อีกคนนึงต่อก็ไปดูดต่อค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะแต่เนื้อหาที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลก็เป็นคลิปนี้แล้วก็บอกว่า ครับ
พ่อปู่บาธาอ้างว่ารักษาโรคด้วยการดูดอมดมหัวแม่เท้า

มันเข้าไปใกล้ขนาดนั้นมันก็คงปฏิเสธไม่ได้

แต่เขาอ้างว่าค่ะว่ารักษาได้ทุกโรคนะคะ

แล้วเขาบอกว่าคลิปนี้มันเป็นภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน

คนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
หลายคนก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่เมืองไทยนะคะ
ก็อ้างว่าน่าจะเป็นพิธีกรรมของศาสนาอื่นหรือเปล่า

เช่นศาสนาพรามฮินดูเนี่ยค่ะลูกศิษย์จะล้างเท้าให้พรามที่เป็นอาจารย์
พอล้างเสร็จก็จะมาจูบไม่ใช่มาอมไม่ใช่มาดมนะคะ
เขาแค่เขาแค่จูบใช่แค่จูบ
เหมือนกับเป็นการแสดงความเคารพอาจารย์นะคะ
อาจารย์ก็จะมอบเครื่องรับรองแล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้
อันนี้เขายกตัวอย่างว่ามันคล้ายกันแต่มันไม่ใช่แบบนี้นะคะ
คือเรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมชมก็ไม่ใช่ว่า
จะให้ท่านเชื่องมงายหรือว่าจะมาเอ๊ะมาสนใจเรื่องอะไรกันหรอก

ยุคนี้สมัยนี้ว่าเออตกลงเขากำลังทำอะไรกันอยู่

เราก็เลยเดินทางไปที่วัดพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
หรือว่าวัดแขกนะครับอยู่ย่านศรีลม
เพื่อจะไปสอบถามข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะพิธีแบบนี้มีจริงไหม

แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของวัดบอกว่ายังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะครับ
ทางวัดก็แนะนำว่าเออลองไปสอบถามที่วัดวิศนุย่านสาธรณ์
ก็เป็นวัดแขกเหมือนกันลองไปถามที่นั่นดูก็ได้
ไปถึงเราก็ไปพบกับพระอาจารย์ บินเดซัวดี้ปราศาสตร์สุขราชเจ้าวาดวัดนะครับ
ท่านก็เนี่ยนะฮะได้เจอเรา
เราก็เลยเปิดคลิปพิธีกรรมให้ดูของพ่อปู่บาธานะ

พระอาจารย์เห็นก็สีหน้านิ่งเฉยนะแล้วก็พูดออกมาเป็นภาษาอินเดียนะครับ
ก่อนที่นายเปรมนารายจันทร์ลูกศิษย์จะเปิดเผยว่า
พิธีกรรมดังกล่าวไม่ใช่ของศาสนาพรามฮินดูนะครับ
เพราะว่าพิธีกรรมของพรามฮินดูนั้นไม่ได้สอนให้ทำแบบนี้
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพิธีแบบนั้น

ของเรายังไม่ลดละความพยายามค่ะไปถามต่ออยากรู้ว่ามันมีมันมีไหมอะแบบเนี้ย เราก็ไปถามจากพระศรีอริยะเมตไตรที่ตำหนักย่านพระรามสองนะคะเนี่ยค่ะ นักข่าวของ เราก็เปิดคลิปให้ดูคุณตินะคะ นักข่าวของเราเปิดคลิปให้ดูเลยร่างทรงคนนี้เขาก็ดูแล้วเขาก็เฉยอืม อันนี้เป็นร่างทรง ครับ
ทรงองค์เจ้านะ เพราะถ้าหากว่าการอมนิ้วเท้าจะช่วยรักษาโรคได้เนี่ย

มันไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องไปอมไปดมนิ้วเท้าใคร

เพราะอมแล้วอมอีกหลายคนนะคะคนป่วยเยอะ

ถ้าพิธีกรรมนี้เป็นการแสดงความเคารพ
ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์มันเป็นไปได้ไหมนะคะ
เขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่ค่ะมันไม่เหมาะสมด้วยนะคะ
มันน่าจะมีวิธีการแสดงออกอื่นในการเคารพอาจารย์

มันก็ไม่เหมาะ
โอ้โหเคารพได้หลายรูปแบบ
การเคารพไปอมเท้าอย่างนี้ตายเลย
มันไม่ใช่มองดูแล้วมันเป็นความคิดของคนที่เข้าใจผิด

จะเชื่ออะไรก็ต้องใช้สติพิจารณาในสิ่งที่จะเชื่อ
ไม่ใช่ว่าเราจะไปยอมรับง่าย

ถามว่าอันนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาถ้าพูดจริงนะ
ถ้าเป็นสิทธิ์เคารพนะในความเชื่อของเขาไม่เป็นไรความศรัทธา
แต่ถ้าแบบโอ้โหให้คนอุ๊ให้คนอมแล้วมารักษา

แล้วของเรานี่จะมีให้ลูกศิษย์ทำแบบนี้บ้างไหมครับ

ไม่ขนาดนั้นคนเรามันเกินไปแล้ว

อย่างนี้มันเกิดจากความศรัทธามากเกินไป
แล้วก็โอ้โห ยกกันขนาดนั้น ถ้าคุณลงมา

แสดงว่าโรงพยาบาลไม่ต้องสร้างแล้ว
เพราะอมแล้วหายทุกโรค

จริงแล้วมันในยุคนี้
มนุษย์เรามีกรรมเป็นของตัวเอง
ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ย่อมได้รับกรรมนั้น

แล้วคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ

ซึ่งณตอนนี้เราก็ยังไม่รู้
ว่าคลิปภาพนี้มันเกิดขึ้นที่ไหน

เพราะว่าเสียงที่เขาพูดกันก็ฟังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่

ถ้าไม่สบายก็หาหมอดีไหม
ไม่ต้องไปอมนิ้วเท้าใครเนอะ
ผมว่าคงมีไม่กี่คนหรอกนะ

อันนี้เขาชื่อเขานะฮะชื่อใช่ค่ะ
พระศรีอารุยะเมตไตรอะไรอย่างนี้